จะพาไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่มีที่มาที่ไปจากต้นตะเคียนครับ
วัดปางมะกงอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่
แต่คนแถวนี้ในพื้นที่เขารู้จักกันเป็นอย่างดี
วัดปังมะกงเขาตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งห้าแปดหมู่สิบเอ็ดตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

เขาบอกว่าเป็นวัดเด่นวัดดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีของชาวไทยใหญ่นะครับ
วัดนี้ทำไมถึงดังแล้วล่ะ
ตอนนี้เขามีเขามีท้าเวสสุวรรณฮะ

แกะสลักมาจากไม้ตะเคียนทอง
นาดใหญ่นะเป็นท่อนใหญ่เลยนะ

ในป่าช้าของหมู่บ้าน

ท้าเวสวรรณอย่างที่เห็นในตามภาพไปเมื่อสักครู่ความสูง
กราบไหว้แบบจริงจังจริงใจไม่จริงโจ้ เขามาที่นี่แล้วเขาบอกว่าได้โชคได้ลาภแบบ มันโก้จริงๆแทบแทบแทบแทบแทบ มั่วตัวไปเรื่อยแต่ชาว อะไรของคุณ
บ้านเขามาจุดทูปเสี่ยงทายนะแล้วเขาจะมาขอโชคขอราบกันด้วย
ทูบแบบธรรมดาไปก่อนส่วนทูบเสี่ยงทายอยู่ตรงไหน
คุณปิดปากทำไม ตั้งใจดู ปิดปากเลยเราตั้งใจดูมองไม่เห็น ใช่เดี๋ยวมันมันพรวดออกไป แก่น เออก็เรียกว่าปิดวาจา พอพูดออกไปแล้วมันจะ มันจะเคลื่อนมันจะ เคลื่อนดู แล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม